กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับจากเหตุกราดยิงที่นครราชศรีมา
ก็ทำให้ตอนนี้คนไทยเหมือนตกอยู่ในฝันร้าย
เกี่ยวกับเรื่องของเวลาได้ยินเสียงอะไรดังเนี่ยฮะ

และเมื่อวานตั้งแต่ช่วงเช้ามืดมันมีเหตุการณ์แบบนี้ครับ
บริเวณร้านขายเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาแถวจุฬาสิบซอยจุฬาสิบ
แถวนั้นจะมีร้านขายเสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬาเยอะนะฮะ
แต่ว่ามีร้านหนึ่งมีเสียงปืนดังออกมาจากร้าน
ทำให้คนแล้วก็วัยรุ่นที่อยู่แถวนั้นตื่นตนกตกใจวิ่งหลบหนีกันใหญ่
มันไม่ได้ดังออกมาแค่นัดสองนัดดังออกมาสามสิบสี่สิบนัด
คือมันเยอะมากแล้วไล่เรียงตั้งแต่เช้ามืดต่อเนื่องอีกอะ
ทีนี้ตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็ต้องปิดล้อมสถานที่ตรงนี้ไว้
ห้ามประชาชนเข้าผ่านโดยเด็ดขาด
เพราะว่าจะต้องตามจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุกราดยิงออกมาจากร้านให้ได้
นี่ฮะเป็นคลิปวินาทีที่ทางตำรวจเองได้ไปปิดล้อม
ในการที่จะควบคุมตัวผู้ก่อเหตุหลังจากที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เช้ามืด
แล้วก็มีการทั้งเกลี้ยกล่อมมีการทั้งเจรจา
มีการทั้งไล่ล่าตามตัวจนกระทั่งสิบโมงกว่า
ก็เป็นวินาทีที่ตำรวจสามารถคุมตัวนายเอกชัยจารึกศิลป์อายุ สี่สิบสี่ ปีเอาไว้ได้
หลังก่อเหตุรัวยิงปืนหลายสิบนัด
ทำให้ชาวบ้านระแวกนั้นพากันหวาดภาวะเลยฮะแล้วก็ไม่ใช่ระแวกนั้นอย่างเดียว
คนที่ติดตามข่าวสารหวาดภาวะเหตุกราดยิงกันอีกหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตีสี่ของเมื่อวานนี้
หลังจากมีประชาชนแจ้งว่ามีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
บริเวณร้านขายเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาในซอยจุฬาสิบเขตปฐุมวันครับ
ตำรวจประสานญาติเข้าเกลี้ยกล่อมสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะฮะ
เพราะว่าตัวผู้ก่อเหตุยังหลบอยู่ภายในร้าน
สถานการณ์ก็ตึงเครียดขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ
พันตำรวจโทกัมปนาทสงวนศักดิ์รองผู้กำกับการปราบปรามสนปทุมวัน
นำกำลังเข้าปิดล้อมพร้อมกับหน่วยอรินทราช
หน่วยนี้ก็เป็นหน่วยปฏิบัติการที่ไปปฏิบัติการที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด
ที่นครราชศรีมาเหมือนกัน
ก็เข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ จนสามารถคุมตัวผู้ก่อเหตุได้นะครับ
บริเวณหน้าห้องแถวด้านหลังตัวอาคาร
ใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมง
เรื่องต้นไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ
หรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิงออกมาจากร้านครั้งนี้นะครับ
โดยผู้ก่อเหตุมีปืนในครอบครองทั้งหมดสี่กระบอก
ตอนเกิดเหตุใช้ปืนสองกระบอกคือปืนชนิดโคจุดสี่ห้า
และปืนกล็อกเก้ามมยิงแบบไร้ทิศทางประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นัด
ขณะที่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานอยู่ระหว่างตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ
ซึ่งข้อมูลข่าวรายงานซึ่งข้อมูลข่าวรายงานออกมานะครับว่า
เบื้องต้นพบปลอกกระสุนในบ้านพักกว่าห้าสิบนัด
โดยพบว่าผู้ก่อเหตุมีความเครียดแล้วก็ระบายยิงอัดผนังบ้าน

ทางเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวของผู้ก่อเหตุ
มาสอบปากคำว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรกันแน่

ซึ่งพลตำรวจตรีปียะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

เปิดเผยว่าขณะเกิดเหตุเจ้าหน้าที่
ก็ได้ให้พี่ชายของผู้ก่อเหตุเข้าไปเกลี้ยกล่อม
เกลี้ยกล่อมเป็นเวลานานกว่า๑ชั่วโมง
ซึ่งทำให้ผู้ก่อเหตุก็สงบสติอารมณ์ลง
แล้วก็ยอมที่จะมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

พบว่านายเอกชัยผู้ก่อเหตุครอบครองอาวุธปืน

โดยจากนี้นะครับจะเสนอขอเพิกถอนใบอนุญาตถือครองอาวุธปืน

เนื่องจากเป็นพฤติกรรมที่อันตรายต่อประชาชน

อยู่ระหว่างตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรื่องของปืนเนี่ยนะ
ก็ทำให้ประชาชนตั้งคำถามเหมือนกัน
ว่าปัจจุบันคนครอบครองอาวุธปืนทำไมมันดูง่ายจังเลย

เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเกิดอาการเครียดอาการคลั่งแบบนี้
และใช้ปืนออกมาก่อเหตุอะไรยังไงบ้าง
เบื้องต้นทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เปิดเผยออกมาอีกนะครับบอกว่า
จากการสอบปากคำผู้ต้องหา
พบว่าผู้ต้องหามีอาการปกติในขณะสอบปากคำนะ
แล้วก็มีอารมณ์ที่เย็นลง
ผู้ต้องหาระบุว่าสาเหตุที่ยิงปืนนั้นเป็นเพราะปัญหาส่วนตัว
ปัญหาครอบครัวและเรื่องของการค้าขาย
จากนี้นะฮะทางตำรวจจะส่งตัวผู้ต้องหาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจเพิ่มเติม
โดยเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
แล้วก็ยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ

เรื่องของการตรวจสารเสพติดในร่างกาย
เพชรบรมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลอีกท่าน
ระบุนะครับว่าหลังจากนำตัวนายเอกชัย
ไปตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะ
พบว่ามีสารเสพติด
โดยยังไม่สามารถระบุว่าเป็นสารเสพติดชนิดใด
ก็ต้องรอผลเลือดจากโรงพยาบาลตำรวจ
อกจากนี้นะครับจากการสอบถามเพื่อนบ้านของผู้ก่อเหตุ
เพื่อนบ้านก็ให้การนะครับว่านายเอกชัยเนี่ย
เคยยิงปืนห้านัดภายในบ้าน

แต่ครั้งนั้นตัวเพื่อนบ้านเองแม้จะได้ยินเสียงปืน

เพียงแต่เรียกพี่ชายของนายเอกชัยเนี่ย
มาพูดคุยมาสอบถามว่าน้องชายของคุณเป็นอะไรหรือเปล่า

แล้วก็จากการสอบถามเพื่อนบ้านอีกคนนึง

ประกอบธุรกิจร้านขายเสื้อผ้ากีฬาอะไรนะนะ
เพราะว่าแถวนี้มันจะขายกันเยอะหลายร้าน
เขาบอกว่าสงสัยว่าตัวผู้ต้องหาน่าจะเครียด
จากเรื่องของการค้าขายนั่นแหละนะครับ
เพราะว่าเหมือนเขาย้ายร้านมา
แล้วก็พอย้ายมาขายไม่ดีเลยคุณ
บางวันนะรายได้ไม่ถึงพันบาท
จากที่เคยขายดีจากที่ธุรกิจดี

ก็เลยน่าจะเกิดจากอาการเครียดเนี่ยนะครับ
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็ต้องสอบปากคำพยาน
รวบรวมการวิเคราะห์เพื่อหาสาเหตุ
นายเอกชัยก่อเหตุยิงในช่วงเวลาตีสี่เมื่อวานนี้
ซึ่งถ้ามีผู้อื่นบาดเจ็บ
ก็ต้องเข้าข่ายความผิดพยายามฆ่าเพิ่มเติมด้วย

ยังไม่มีใครที่เขาเข้ามาแจ้งความว่าเขาเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บ
จากเหตุการณ์ครั้งนี้เพราะก่อนหน้านี้วัยรุ่นเขาก็วิ่งหนีตายกัน
แล้วเขาบอกไม่มีใครในกลุ่มเขาได้รับบาดเจ็บนะครับ
สำหรับร้านค้าเป็นบ้านพักของนายเอกชัยเอง
มีผู้อาศัยอยู่สองคนคือตัวนายเอกชัย
แล้วก็พนักงานร้านชาวลาว
ก่อนเกิดเหตุสามวันนายเอกชัยปิดบ้านเงียบเลย
แล้วก็สั่งให้ลูกน้องไม่ต้องมาทำงาน
ส่วนภรรยาของนายเอกชัยกับลูกก็อยู่ที่จังหวัดชายภูมินะครับ

ยิงกันที่ปฐุมวันคนตกใจนึกว่ายิงกันในห้าง

จริงแล้วการทำแบบนี้มันไม่ใช่การเรียกร้องให้คน
เขามองเห็นปัญหาที่เราเกิดขึ้นนะ

อาจจะรู้สึกว่าถ้าทำแบบนี้แล้วมันจะเป็นข่าว
พอเป็นข่าวปุ๊บเดี๋ยวจะมีคนมาสนใจ
แล้วจะมีคนมาช่วยถึงปัญหาที่เราประสบอยู่
แต่สิ่งอื่นใดคุณต้องคำนึงถึงก่อนว่า
ชีวิตคนอื่นมันอยู่ในมือของคุณ
ถ้าคุณจะใช้ปืนในการออกมายิงอะไรมั่วแบบนี้

ก็หนึ่งเรื่องของความเครียดแล้วก็โรคซึมเศร้าของคนในสังคม
กับสองเรื่องของการครอบครองอาวุธปืน

เออน่ากลัวกว่าอีกอะ